เรื่องนี้เราตามกันต่อให้นะคะคลิปนี้เนี่ย
สะเทือนใจสังคมมากนะคะหลายคนเห็นแล้วก็บอกว่าโอ้โห
สงสารคุณตา ที่จังหวัดภูเก็ตค่ะคุณผู้ชม ใช่ครับ

อยากจะอยู่ลำพัง แต่ ใช่ครับ
ปรากฏว่าคลิปวงจรปิดเนี่ยลูกหลานเขาติดไปให้เนี่ย
คลิปนี้ค่ะคนร้ายเข้าไปจะไปขโมยของของคุณตา
คุณตาก็พยายามต่อสู้คุณตายุแปดสิบสามแล้วนะคะคุณตาชุนกล้อง
คุณตาถือไม้ไล่เลยคนร้ายมีหินอยู่ในมือ
แล้วคนร้ายก็เอาเก้าอี้มาดันคุณตาคุณตาล้มหงายหลัง
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ได้ยินเสียงคุณตาร้องโอ๊ยโอ๊ยนะฮะ
แล้วคนร้ายก็เอาทรัพย์สินของคุณตาไป
คลิปนี้เราเสนอข่าวหลายครั้งแล้ว
แต่ว่าข่าวนี้มันมีความคืบหน้าเนอะ
ใช่ค่ะเนี่ยโหดร้ายมากเลยนะพฤติกรรมนะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะพอเห็นภาพแบบนี้
เราลงพื้นที่เลยนะคะไปที่บ้านของคุณตา
อยู่ที่ถนนโกมารพัฒน์อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
คุณตาที่ถูกทำร้ายอย่างที่บอกไป
ชื่อว่าคุณตาชุนกล้องนะคะอายุแปดสิบสามปี
คุณตาอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงคนเดียว
แต่ลูกหลานเนี่ยเอากล้องวงจรปิดมาติดไว้ให้นะคะ

เหตุการณ์เกิด ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะ
พยายามที่จะเข้าไปมาขโมยทรัพย์สินของคุณตา
คุณตาบอกว่าเข้ามาแบบนี้ผมก็ต้องสู้นะคะ
พยายามสู้แต่ด้วยความว่าอายุมากแล้ว แปดสิบสาม ปีแล้ว
ร่างกายมันไม่ไหวไงจนกระทั่งถูกคนร้ายเนี่ยผลักล้มลงค่ะ
หลังเกิดเหตุญาติไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองภูเก็ต
ตอนนี้คุณตาอาการเป็นไงบ้างล่ะ
อาการก็ยังคงปวดหลังแล้วก็ปวดก้นกบอยู่
เพราะหงายล้มตึงขนาดนั้นนะฮะ
ใช่ช่วงเย็นที่ผ่านมาเมื่อวานนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากประชาชนบอกว่า
เอ๊ะ ไปพบชายต้องสงสัยลักษณะใกล้เคียงกับคนร้าย

เดินอยู่บริเวณใกล้กับธนาคารแห่งหนึ่ง
บริเวณถนนพังงาเมืองภูเก็ตค่ะ
ก็เลยนำกำลังไปแสดงตัวแล้วก็ตรวจสอบ
จนทราบว่าผู้ชายคนนี้จับได้แล้วนะคะ
ขอบคุณตำรวจภูเก็ตด้วยนะคะที่ไม่ปล่อยประละเลยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายลูกไก่หนูเพ็งอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นชาวหัดใหญ่สงขลา
ลูกไก่สารพัดแหมชื่อน่ารักเชีย

ลูกไก่สารภาพบอกว่าเป็นคนก่อเหตุจริง
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไปสอบปากคำที่โรงพักกันนะคะ
ลูกไก่บอกตำรวจว่าไงบอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคย
ก่อเหตุล้วงเอาทรัพย์สินจากคุณตาชุ่นกล้องมาแล้วหลายครั้ง
แต่คุณตาเนี่ยไม่ได้แจ้งความ
ก่อนก่อเหตุครั้งล่าสุดเห็นว่าคุณตาอยู่บ้านเพียงลำพัง
จึงเข้าไปในห้องและพยายามที่จะล้วงเอาเงิน
แต่คุณตาดันขัดขืนลูกไก่บอกแบบนี้นะคะ
คุณตาดันขัดขืนก็เลยใช้ไม้ตีนะ คุณตาขัดขืนแล้วจะใช้ไม้ตีตัวเอง
ก็เลยพยายามใช้เก้าอี้ปัดป้องจนคุณตาล้มลงก็เลยไปล้วงเอาเงินเอาไปได้ สองพัน กว่าบาท
ก็นำเงินที่ได้ไปใช้จ่ายแล้วคุณไปเที่ยวผู้หญิงด้วยไปเที่ยวผู้หญิงบริการค่ะ

เจ้าตัวเพิ่งจะพ้นโทษในคดีลักทรัพย์ออกจากเรือนจำจังหวัดพังงาได้ประมาณหกเดือน
พนักงานสอบสวนสพเมืองภูเก็ตบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วแจ้งข้อหาหนักก็คือบุกรุกเคหสถานในเวลากลางคืน
แล้วก็ข้อหาทำร้ายร่างกายชิงทรัพย์ด้วยนะคะ
ลูกไก่ติดคุกลืมเถอะนะ นะออกมาแล้วก็มาทำแบบนี้อีกนะ
ก่อเหตุซ้ำหลายครั้งนะฮะ